มาดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะวิจารณ์กันสนั่นโซเชียลเลยนะคะ
เคยใช้ทางด่วนระหว่างเส้นทางอนุสรสถานกับดินแดงไหมคะ

เออ ไม่ใช่แล้วพี่เบิร์ต ร้อย สิบห้า บาท คุณ ร้อยสิบห้าบาททีเนี้ยคนที่เขาเพิ่งไปขึ้นเนี่ยเขาไม่ขึ้นนานแล้วไง เขาตั้งคำถามในโลกโซเชียลว่า อ่า ร้อยสิบห้าบาท ร้อยสิบห้าบาทเออ แปดสิบจากฝั่งนี้ไป อ่า อ่า

บาทได้ถ้าเกิดว่าขึ้นทั้งไปและกลับเท่าไหร่คะ

เงินเดือนเท่าไหร่คนเงินเดือนสองหมื่นนิดไม่มีทางอะ
ไม่มีทางที่จะขึ้นด่วนนี้ได้เลยนะคะ
เขาก็เลยตั้งคำถามว่ามันแพงไปไหม

เนี่ย ร้อยสิบห้า บาท สี่ล้อ ร้อยห้าสิบห้า บาท
อัตราเนี่ยเพิ่งปรับมาพี่เบิร์ตเมื่อก่อนขึ้นแปดสิบใช่ไหม

ถ้าขึ้นจากฝั่งเนี่ยหน้าไทยรัฐไปเนี่ยนะ
แต่ถ้าขึ้นจากทางนู้นทางดอนเมืองมาเลยเนี่ยร้อยสิบห้าบาท
นั่นแหละ ร้อยสิบห้า บาทราคาเดียวจบนะคะ
คุณจะไปลงตรงไหนก็เรื่องของคุณแต่ต้องจ่ายร้อยสิบห้าบาทอะ
ที่ฉันเคยขึ้นเมื่อก่อนใช้บริการบ่อย
เพราะว่าบ้านอยู่แถวลำลูกกาต้องมาขึ้นด่วนตรงนี้
ฉันเคยคิดเหมือนกันนะว่าเออคนที่เขาแบบเงินเดือนน้อย
เขาจะแบบเลือกใช้วิธีขึ้นทางด่วนแบบนี้ไหม
ที่สำคัญนะปุ้ยขึ้นไปปุ๊บจะเจอป้ายห้ามขับเร็วเกินกว่า
แล้วหนักกว่านั้นคือพอขึ้นไปปุ๊บติดปั๊บเลยค่ะ เออเนี่ยฮะ

คือญี่ปุ่นเนี่ยทางด่วนเขาแพงเพราะว่าเขาบริหารจัดการดี
ด่วนคือด่วนจริงคุณผู้ชมพูดไปมาดูต้นเรื่องกันดีกว่าค่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะคะได้มีการโพสต์ภาพทางด่วน
ค่าด่านเก็บค่าทางด่วนโทเวช่วงอนุสรสถานถึงดินแดงนะคะ
ระบุข้อความนั่นแหละค่ะตามภาพเลย
พร้อมกับระบุข้อความบอกว่าต้องทำงานเงินเดือนเท่าไหร่หรอ
ถึงจะขึ้นทางด่วนราคานี้ได้ทุกวัน
บริการสาธารณะราคานี้คนระดับกลางกับระดับล่างจะอยู่กันยังไง
แต่ก่อนว่าแพงแล้วคือแปดสิบบาทแบบที่พี่บอกมานะคะ
นี่ล่อไปร้อยสิบห้าบาทปังไม่ไหวแล้วจ้าทางด่วนหน้าบ้านนะคะ
หลังจากที่โพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยนะ
เห็นด้วยกับเจ้าของโพสต์แล้วก็มองว่า
การที่ต้องจ่ายค่าทางด่วนไปกลับเกือบสามร้อย
แถมกับค่ากินค่าจิปาถะอีกเงินเดือนสองหมื่นกว่าบาทเนี่ย
มันไม่พอหรอกมันไม่พอยาไส้นะคะ
คนมีรายได้สามร้อยห้าสิบบาทต่อวันหมดสิทธิ์จ้านะฮะ
ขณะที่บางคนก็มองว่าเอ๊ะไอ้เนี่ยค่าบริการทางด่วนเนี่ย
มันจัดเก็บมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะไม่ได้เพิ่งจะมาขึ้นราคาแต่อย่างใดนะคะ ครับ
บางคนก็มองว่าการขึ้นทางด่วนมันเป็นระบบทางเลือกหรือเปล่า
ถ้าคุณคิดจะขึ้นทางด่วนคุณก็ต้องจ่าย๑๑๕บาท
กับความด่วนความเร่งรีบในชีวิตคุณ

แต่ถ้ามันด่วนจริงคือใช้ไปขึ้นไปแล้วด่วนจริง
ทำความเร็วได้แล้วก็ประหยัดเวลา

แต่ถ้าเกิดว่าบางคนก็บอกว่ามันเป็นทางเลือก
ถ้าคุณไม่อยากจ่าย๑๑๕บาทคุณก็วิ่งข้างล่างสิ
ก็รถติดไป เส้นวิภาก็รถติดไป
ใช้เฉพาะเวลาเร่งด่วนเท่านั้นนะคะก็เลือกใช้เอา

ขณะเดียวกันค่ะทีมข่าวสอบถามตรวจสอบไปในเว็บไซต์ของบริษัท
ทางยกระดับดอนเมืองจำกัดมหาชนหรือว่าโทเว
ระบุบอกว่าอัตราค่าผ่านทางรถสี่ล้อเนี่ยจำนวนก็คือที่ต้องเสียเนี่ยหนึ่งร้อยสิบห้าบาทต่อคันต่อเที่ยว
รถมากกว่าสี่ล้อเนี่ยก็หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทต่อคันต่อเที่ยว
เป็นการชำระค่าผ่านทางยกระดับช่วงอนุสรสถานดอนเมือง
และช่วงดอนเมืองไปถึงดินแดงนะคะก็คือรวดเดียวครั้งเดียวจบที่ด่านดอนเมือง
สำหรับอัตราค่าผ่านทางดังกล่าวนะคะเริ่มเก็บมาตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้ว
ตามสัญญาที่ทำไว้คือต้องให้ขึ้นราคาได้ทุกๆห้าปี
นั่นหมายความว่าพี่เบิร์ตค่ะ หนึ่งร้อยสิบห้า บาท สี่ล้อ ต่อคันต่อเที่ยว
ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยราคานี้จะไปสิ้นสุดคือธันวาปีหกเจ็ด
หลังจากนั้นก็จะมีการปรับขึ้นอีกค่ะ

มันแก้ไขไม่ได้เพราะว่าสัญญาสัมประธานมันเปิดช่องเอาไว้ครับ
มันต้องแก้ตั้งแต่คนทำสัมปทานนะครับ
มันต้องคิดว่าจะต้องกำหนดราคาที่เท่าไหร่
แล้วไอ้ทางด่วนแบบนี้ไอ้คนมีสตุ้งสตังค์คนมีอำนาจ
ไม่ได้เสียตังค์ซะด้วยขึ้นฟรีมีรถนำ
คิดถึงชาวบ้านด้วยนะครับเวลาท่านจะทำสัญญาสัมปทานอะไร
รถไฟฟ้าอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ต่อระยะต่อเส้นต่อสายมันถูกจริง
แต่มันต้องไปต่อส่วนต่อขยายอะไรอีก

ประโยชน์ สาธารณะต้องให้สาธารณะจริงๆนะคะ คิดถึงชาวบ้านเยอะๆครับ
คือไม่ต้องถูกอะให้คนใช้ได้แบบสบาย